รินกันฮะที่นั่นเขามีพิธีในการเสี่ยงทายไปดูฟ้าฝนแบบชาวบ้านเขาทำกันยังไงไปดูกันครับ
ที่นี่เลยช่วงเดือนหกขึ้นหกค่ำของทุกปี
ชาวบ้านบ้านแก่หมู่เก้าอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
เขาพากันนำเครื่องเส้นไหว้โดยเฉพาะอะไรไก่
เยอะเลยนะก็แต่ละบ้านก็บ้านละตัวบ้านละตัวหกสิบสองตัวรวมแล้วอะ
แล้วก็มีหัวหมูเครื่องดื่มและอาหารขาวหวานมาเส้นไหว้สารปู่ตาด้วย
เขาว่ากันว่าตรงนี้เนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเขานับถือกัน
และมาขอฟ้าขอฝนให้มันตกต้องตามฤดูกาล
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเป็นเกษตรกรเรื่องฟ้าฝนเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญของเขานะครับ
ไปถามหนึ่งในนั้นฮะตาบุญมานารีเป็นปราชชาวบ้าน
เขาบอกว่าที่ชาวบ้านเขานำไก่มาเยอะขนาดนี้เพราะว่าจะไปเสี่ยงดูในเรื่องของฟ้าฝน
แล้วถามหน่อยสิดูตรงไหนของไก่บางคนรู้บางคนไม่รู้
งั้นเราเล่าให้ฟังเลยว่าที่แกะอยู่เนี่ย
นี่คือกางคางไก่ คางไก่เนี่ยดูมันทำไม
เขาบอกว่าถ้ามันออกมาสวยสมบูรณ์แล้วก็ฟ้าฝนจะตกต้องตามฤดูกาล
ไม่ต้องค่ะไก่ที่เราเติมฟิลเลอร์ค่ะคุณ
เออแต่มันจะเป็นรูปแบบที่สวยงาม
เป็นตัววงตัววีอะไรแบบที่เขาดูอย่างนั้นนั่นแหละครับ
และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเส้นไหว้แล้ว
เขาบอกว่ามีเด็กน้อยอายุสองขวบเดินไปจับอะไร
จับอะไร โอ้โห ลอตเตอรี่ นี่ เสี่ยงดวง
เสี่ยงดวง แม่บอกให้ไปจับมาสักใบไอ้หนู ไอ้หนูเล่นจับมาเป็นเซตเลย ดึงปั๊บขาด
แม่บอกอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้มาเท่าไหร่จัดให้อ๋อนี่นี่ใบเดียวนะ ไอ้หนูเก่งจับลูกแม่ภูมิใจ อ๋อ
ไปตามนั้นส่วนนี้คือทูปเสียงท้ายที่ชาวบ้านเขาจุดจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกครับมันเป็นเรื่อง
ความเชื่อของชาวบ้านสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ตามมาไม่ว่า
จะเป็นลอตเตอรี่จากมือเด็กหรือทูบเสียงทายคิดซะว่ามันคือของแถม เอาไว้ลุ้นกันนะคะ